คุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะต้องบอกว่านับจากวันที่สามสิบเมษายนจนถึงวันนี้นะคะ
คุณผู้ชมก็หนึ่งเดือนกับอีกหนึ่งวันนะคะที่นักคอมจากเราไปคุณผู้ชม
เชื่อแน่ว่าใครหลายคนคงคิดถึงนาคอมมากรวมไปถึงครอบครัวนะคะ
แล้วก็แม่เอ๋ศรีภรรยาของนาคอมนั่นเองค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะแม่เอกคู่ชีวิตนักคอมนะคะก็ได้โพสต์ภาพนี้ค่ะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูนะคะเป็นภาพนี้เลยนะคะ
นักคอมเนี่ยยืนอยู่ริมทะเลนะคะแล้วก็หันมายิ้มให้
เขียนข้อความว่า สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครบหนึ่งเดือนแล้วนะ
อยู่ทางนั้นเป็นยังไงบ้างสบายดีหรือเปล่า
ส่วนคนทางนี้คิดถึงเหลือเกินนะแกคงคิดถึงมากนะคะ
พร้อมใส่นี่แหละค่ะรูปหัวใจเต็มไปหมดเลยค่ะ
ขณะที่ลูกสาวนะคะคุณไอ้นพัชรินค่ะ
ก็โพสต์เช่นเดียวกันค่ะเขียนในเฟซบุ๊กนะคะ
แล้วก็โพสต์ภาพนี้ค่ะบอกว่าหนึ่งเดือนแล้วนะ
ไม่เคยเอาพ่อจากหัวไปได้สักวันเลย
สงสัยที่นั่นคงสุขสบายดีแน่เลย
ไม่วกกลับมาเข้าฝันลูกเมียเลยสักวันเลยนะพ่อ
ส่วนหนูคิดถึงพ่อแทบใจขาดนะแทบขาดใจนะคะ
แล้วก็บอกว่ารักมากด้วยซึ่งก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์มากมายคุณผู้ชม
บันเทิงไทยรัฐนะคะก็สอบถามคุณไอซ์ค่ะ
เธอบอกนะคะว่าเมื่อวานเนี่ยนะคะ
ก็คือได้ไปทำบุญครบหนึ่งเดือนที่พ่อเสียที่วัดแถวบ้านเนี่ยแหละค่ะ
ถ้าใครติดตามยูทูปเนี่ยค่ะคลิปนี้ค่ะ
คือแม่เอ๋แกติดโควิดแล้วปรากฏว่าก็คือไปเช็คร่างกายนะคะ
ปรากฏว่าคือเบาหวานมันขึ้นตา
อันนี้ผู้ใหญ่หลายบ้านเนี่ยต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ
ทำให้ตาแม่เนี่ยมองเห็นเป็นภาพซ้อนเบลอไปหมดเลยนะคะ
เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด ที่ผ่านมา
ก็ได้พาแม่ไปฉีดยาในลูกตา
เพื่อสลายส่วนที่มันบวมของจอตา
แล้วปรากฏคุณหมอบอกว่าต้องมาทำแบบนี้อีกหกครั้ง
ไอซ์บอกว่าแบบคือสงสารแม่มากนะคะ
แต่ว่าก็ให้กำลังใจนะคะหมอบอกว่าเดี๋ยวก็หาย
แต่ว่าการฉีดเข้าตาเนอะมันก็แบบ
มันก็น่าหวาดเสียวนะพี่แจ๊คนะแค่ฟัง
ถามถามต่อนะคะว่าพ่อค่อมมาหาบ้างไหม

คือไม่มาหาทั้งแม่ไม่มาหาทั้งที่บ้านเลยสักคนเลย
เขาอาจจะไปให้อยากให้เป็นห่วง
ไปหาทุกคนเลยนะคะ แล้วก็ไปบอกว่าอยากกินนู่นกินนั่นกินนี่กินเมนูที่อยากทานด้วยเนี่ยบอกถูกหมด
เลยนะคะก็เราก็ยังคิดถึงนครอยู่นะเห็นภาพแล้วก็
คิดถึง ใช่ยังเหมือนแบบว่ามันเหมือนเดิมอะ
อันนี้ภาพที่เห็นหน้าจอเป็นภาพอีเวนต์สุดท้ายเลยจริง
เป็นภาพคุ้นตาที่เรามักจะเห็นนครแบบนี้ตลอด
รู้สึกเป็นวันที่ห้าเมษายนถ้าถ้าผิดวันนะคะประมาณวันนั้นแหละ
เป็นวันสุดท้ายที่เราเห็นนาคอมกับพี่บอลอยู่บนเวทีเฮฮากันนะคะ

ใช่ว่าเวลาจะผ่านมาแล้วแต่ก็ไม่ได้ผ่านไปนาน
จนจนทำให้เราลืมเลือนหรืออะไรนะคอมอยู่ในใจพวกเรา
ยิ่งดูรายการไทยรัฐคู่พลิกกิ๊ก
ละคร ทำให้เราได้ย้อนนึกถึงนครเนอ